กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่เยอรมนีกันบ้างครับ
จัดงานที่กรุงเบอร์ลินของเยอรมนีปิดฉากลงไปแล้ว
ปรากฏว่าแหล่งท่องเที่ยวของไทยครับ
ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวยุโรปเป็นอย่างมาก
มีการจองทัวร์ยาวตลอดทั้งปีเลยครับ
พัทยาเมืองนี้ไม่มีใครไม่รู้จักครับ
ยังคงได้รับความสนใจจากกลุ่มลูกค้าเดิมที่สนใจคือ
บริษัทท่องเที่ยวใหญ่จากต่างประเทศโดย
เฉพาะโปรตูเกตและอิตาลีครับเป็นกลุ่มใหญ่เลยครับ
ที่พักมาท่องเที่ยวเกือบตลอดทั้งปี
ส่วนทางใต้ครับจังหวัดท่องเที่ยวแถบอันดามัน
อย่างภูเก็ตกระบี่พังงาและตรังก็ชูจุดขาย
จึงเรียกความสนใจจากนักท่องเที่ยวจากยุโรปได้จำนวนมากครับ อีกหนึ่งจังหวัดแถบชายทะเลก็คือสุราษฎร์ธานีครับงานนี้แหมไปชูจุดขายด้านสถานที่ท่องเที่ยวที่คงเป็นธรรมชาติแบบเดิม
ทั้งเกาะสมุยเกาะพะงันแล้วก็เขื่อนเชี่ยวหลาน ได้รับเสียงตอบรับจากนักท่องเที่ยวยุโรปเป็นอย่างดี มีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะครับ
ยุโรปเนี่ยจองทัวร์มาเที่ยวเพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ครับ
โดยภาพรวมของประเทศไทยก็ยังคงเป็นประเทศที่มีแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม
ของนักท่องเที่ยวจากประเทศกลุ่มสแกดิเนเวียเพราะว่าทำยอดจองมากที่สุดในเอเชีย
จากการโหวตของผู้ประกอบการท่องเที่ยวในเยอรมนีนะครับ
แก่รางวัลที่หนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวดีที่สุด
และรางวัลที่สองประเภทองค์กรบริหารท่องเที่ยวดีเด่นครับ
ต้องถือว่ายังประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ
เป็นเพราะว่า ผู้ประกอบการของคนไทยเองเนี่ยที่มาร่วมงานในครั้งนี้เนี่ย
ก็สามารถได้รับออเดอร์ที่มากขึ้นกว่าปีที่แล้ว
แต่สิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือการที่เราสามารถสร้าง ความ เขาเรียกว่าความมั่นใจในตลาดประเทศไทยว่ายังเติบโต
ถือว่าไทยนั้นยังคงสร้างความเข้มแข็งในยุทธศาสตร์การท่องเที่ยว
ด้วยการร่วมมือกันกับกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ
ดึงนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเที่ยวในประเทศอาเซียน
และร่วมฉลอง ห้าสิบ ปีการก่อตั้งประชาคมอาเซียน
แหล่งท่องเที่ยวที่ดีที่สุดของประเทศ
แต่ละประเทศห้าแห่งนะครับเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก
โดยให้ประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางหรือว่าฮับของการท่องเที่ยวในภูมิภาคนี้นั่นเองครับ